ต้องบอกว่าเป็นภาพที่สวยสดงดงามจริง
นาคที่จังหวัดนครพนมด้วย
เปิดประเพณีไหลเรือไฟนะคะบรรยากาศจะสวยสดงดงามขนาดไหน

เรากำลังตะลึงกันอยู่หลายอย่างเลยนะงานใหญ่นะทั้ง

ต้องบอกว่าความสวยงามจากน้องกรีนแล้วก็หญิงเนี่ยเขาจัดเต็มเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมเพื่อมาโชว์แล้วคุณผู้ชม

บินโดรนแบบแปลเป็นตัวอักษรแล้วก็รูปพญานาคเมื่อสักครู่ค่ะ ชอบ

แล้วก็ประกาศโวยพรให้แฟนที่ดูอยู่ตอนนี้

คือบินโดรนแบบนี้ไม่ค่อยได้เห็นแบบนี้นะคะ สวยด้วย
ท่วงท่าลีลาอ่อนช้อยสวยงามจับจิตจับใจจริง
เขาฟ้อนลำด้วยกันทั้งหมด สี่ห้า เพลงด้วยกันนะคะ
โดยพิธีเริ่มตั้งแต่ช่วงหัวค่ำค่ะ

แล้วก็บวงสวงต่อหน้าองค์ปู่พญานาคทั้งเจ็ดตระกูลด้วยค่ะ
ซึ่งสาวกรีนและหญิงหญิงเปิดใจกับเรานะคะว่า

เพราะว่าทั้งคู่เกิดปีงูใหญ่
มาโรงมาโลงนี่แหละค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งชาวอีสานเนี่ยเชื่อว่าเป็นลูกหลานพญานาคนะคะ

สาวกรีนก็เองก็เกิดวันพฤหัสบดี

ซึ่งตรงกับวันออกพรรษาพอดี

ค่ำเดือนสิบเอ็ดทำการบ้านไม่เสร็จอยากดูบ้างไฟ

คือออกพรรษาเนี่ยคือสัปดาห์หน้านะคะ
ซึ่งก่อนที่จะมาได้รำตรงนี้ค่ะ

เธอจะต้องได้มารำต่อหน้าองค์ปู่พญานาค
คือคินก็บอกว่าเอ๊ะคินยังไม่มีงานติดต่อมาเลย

เพราะบอกว่าองค์ปู่มาบอกว่า
เธอต้องไปลำขอขมาองค์ปู่
เพราะเธอเล่นละครเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะทั้งหญิงแล้วก็กรีนด้วย

ก็สามารถไปได้ที่จังหวัดนครพนมนะคะ
งานจัดตั้งแต่วันนี้ยาวไปจนถึงวันที่ สามสิบ ตุลาคมนะคะ
ซึ่งคาบเกี่ยวกับงานบุญบ้างไฟพญานาค
ออกพรรษาอาทิตย์หน้าพอดีเลยค่ะ
แต่ขนลุกนะเมื่อกี้บอกว่ากรีนเกิดวันพฤหัสใช่ไหมแล้วก็ปีมะโรง พฤหัสปีมะโรงอีกแล้ว แล้วขนลุกเหมือนกันถ้ามีโอกาสอยากจะไปเหมือนกันนะ งูใหญ่มาเลย